ผมจะพาไปที่จังหวัดสุโขทัย ไปทานลูกชนิดหนึ่ง ลูกตุ้มครับ ฟังลูกตุ้มเนี่ยครับไม่ใช่หนักๆนะครับ ครับ อะไร ลูกตุ้ม ลูกอะไรคะ

นี่พี่ทิเป้น้ำแข็งเรียกขนมโป๊งเหน่งข้างในมีไส้กรอกใช่เปล่า?

ใช่ลูกตุ้มอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยอยู่ที่นี่นะครับ

เป็นของคุณป้าพาหรือว่าคุณวิพาประธานนะครับอายุหกสิบปี
อาชีพขายไส้กรอกไข่ปิ้งและขนมลูกตุ้มมานาน สี่สิบ ปีแล้วครับ

นี่ขนม ลูกตุ้มนะครับหากินยากในปัจจุบันที่คุณบุ๊กว่านะฮะ ครับเออ
นมลูกตุ้งเป็นขนมที่ต้องใช้เวลาและความใจเย็นในการทอด

และกระบวนการทำขนมลูกตุ้มจะเริ่มต้นจากการผสมแป้ง
ใช้แป้งมีไข่ไก่น้ำตาลทรายเกลือกะทิและนมมาผสมกับเข้ากันจนเหนียวนะครับ
แล้วก็แบบนี้แหละครับออกอากาศแบบออกภาพแบบนี้เลย

เสร็จปั๊บครับจากนั้นก็จะนำไส้กรอกมาเสียบไม้ชุบลงในแป้ง

แต่ว่าพี่ทิเป้ข้างในแป้งเนี่ยมันเป็นชั้นชั้นชั้น
นี่ไงเนี่ยครับเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับวนไปเรื่อยนะครับครับ
เสร็จปั๊บครับทำแบบสามชั้นขนมลูกตุ้มก็จะเหลืองหอมอร่อยครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับป้าพาก็เอาไปขายวันหนึ่งก็หกสิบลูกราคาลูกละสิบบาทครับ
แล้วก็นำไปขายใส่รถเข็นหน้าบ้านในซอยปินทดิตถนนหลวงพ่อเจ้าตำบลเมืองสวรรคโรคจังหวัดสุโขทัย

คู่กับไส้กรอกหมูและไก่ปิ้งตั้งแต่ช่วงสายเป็นต้นไป
แล้วก็ที่เหลือนะครับช่วงเย็นนะครับก็จะเอาไปขายใส่รถเข็นใส่จักรยานยนต์พ่วงขายไป
ขายที่ตลาดสวรรคโลกถนนเทศบันตำรีสามถือว่าเป็นการสร้างอาชีพมานานแล้วนะครับ
คุณป้าพานับวันจะหายากลูกตุ้มนี่แหละฮะ